เพราะว่าตอนนี้สลัดคราบลุคนั้นไปแล้ว
พี่แท็กพระรันยูนั่นเองมีภรรยาแล้วมีลูกแล้วนะ
ตอนนี้กลายเป็นพ่อบ้านแล้วล่ะนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าพักหลังมานะคุณมีงานคู่ติดต่อเข้ามาเรื่อยเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคิวงานแล้วก็ความเห็นของภรรยาว่าอยากจะไปออกงานด้วยไหม
แต่ว่างานนี้พี่แท็กนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่พี่แจ๊คบอกเนี่ย

พี่ปงพี่ปังพี่ป๋องเออครบทีมนี้
อีกเอออะจัดไปค่ะ
ครั้งแรกครับ ก็รู้สึกเก่งเพราะว่าเราไม่เคยออกคู่อะไรมากครับผม
ผมไม่ค่อยมีใครที่มานั่งข้างแล้วเราไม่รู้ว่า
การที่มีคนอยู่ข้างหรือว่าการที่มีใครอยู่ข้างล่างแล้วมาคู่กันเนี่ย
มันมันจะตอบยังไงหรือว่ามันจะมีอะไร

ก็นานทีครับผมแต่ตอนนี้ก็เก็บเข้ากุแล้วครับ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็ดูครับเพราะว่าตอนนี้กำลังท้อง
เลยไม่อยากให้อะไรมากมายครับเดี๋ยวมันจะกระทบกับพลันครับให้
ให้ทางผู้จัดการคอยดูดีกว่านะครับว่างานแบบไหนเราควรออกหรือไม่ออกครับผม
งานก็คืองานครับงานคืองานมากกว่าเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวครับผม
เหมือนเราเองก็พยายามพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าถึงจะออกงานอย่างนี้แต่มันก็ไม่มีอะไรนะ
เล็กน้อย ก็คือเราก็ต้องพยายามให้เขาให้เขาเชื่อใจ